นี้ก็ใกล้ตัวเหมือนกันอยู่หน้าบ้านเลย
ใกล้แบบอยู่หน้าบ้านพี่พี่อยู่หมู่บ้านจัดสรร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

อันนี้คือเราต้องแบบอันนี้คือเขาสปีดเสียงมาให้เร็วหน่อยแต่ก็ ยัง พอฟังรู้เรื่องนะ คุณผู้ชมคือเจ้าของโพสต์ถ่ายไว้ไปคุยกับป้าบ้านตรงข้ามแล้วทำไมป้าเอาต้นไม้มาปลูกบนถนนหน้าบ้านน่ะเนี่ยก็เลยอยากให้ป้าเอาออกเพราะว่าตัวฝั่งเธอน่ะได้รับความเดือดร้อนขยับรถขับรถเข้าออกไม่ได้อะที่บ้านตัวเธอเองน่ะ แล้วป้าป้าก็ต้องเอากระบะของปอ่า ครับเอออืม้าไปจอดหน้าบ้านคนอื่นเพราะหน้าบ้านป้ามีต้นไม้ไงป้าก็จอดรถไม่ได้เหมือนกันฝั่งคุณสิริการเจ้าของคลิปเล่าให้ฟังว่านี่ที่ซอยลาดพร้าวแปดสิบ
นะคะตัดสินใจเข้ามาอยู่ที่บ้านหลังนี้ไม่นานนะย้ายมาก็เห็นว่าป้าบ้านตรงข้าม
เอากระถางต้นไม้มาไว้หน้าบ้านเต็มไปหมดเลยล้ำออกมาที่ถนนจริงมันเป็น
พื้นที่ส่วนกลางไม่ใช่ของบ้านป้ามันไม่ใช่มันไม่ใช่ของส่วนตัวมันเป็นที่สาธารณะ
คือเคสแบบนี้เราก็เคยเล่ามาแล้วนะที่มีบางทีสร้างเป็นโรงจอดเลย
ละทีเนี่ยโอ้โหลำบากเหลือเกินเธอขับรถเองก็ไม่ค่อยแข็งใช่
อยู่แล้วด้วยเคยเข้าไปคุยดีกับฝั่งนั้นแล้วนะบอกเหตุผลต่าง
นานาไปบอกคุณเคลื่อนย้ายเอาต้นไม้ออกหน่อยได้ไหมแต่ฝั่งนั้น
ปฏิเสธตลอดถึงขั้นจะให้คนของฝั่งเธอเนี่ยเป็นฝ่ายช่วยไป
ขนด้วย คุณสิริกาอาสาเลยเอาไหมป้าแต่ป้าย้ายออกเดี๋ยวหนูมาช่วย
ขนเลยอะ แต่ป้าก็ไม่ยอมครับป้าก็ไม่ยอมอยู่ดีจนล่าสุดเนี่ย
ฝั่งคุณป้ารับปากว่าอะเดี๋ยวจะขยับให้แล้วกันแต่นิดเดียวนะ
ขยับให้นิดเดียวนะ ก็นิดเดียวคือแทบไม่ต่าง แล้วนิดเดียวจริงๆดอม
จากเดิมครับ คุณสิริการก็เลยไม่รู้จะทำอย่างไรแล้วก็เลย ค่ะ
ตัดสินใจเอาคลิปนี้ลงโซเชียลหวังให้มีการกดดันจากสังคม
อยากให้เขาเคลียร์ค่ะแค่นั้นเองอยากให้เขารู้ว่าแบบเออมันสังคม
มันยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะพอเขารู้เขาก็จะได้วิเคราะห์เอาเอง
ว่ามันเป็นยังไงเพราะเราพูดหลายรอบแล้วค่ะ พูดแบบ พูดแบบ
เป็นทางการเลยอะสองครั้งแล้วก็พูดแบบเจอกันแล้วก็ทักกัน
ได้แต่เขาก็เออได้ได้เดี๋ยวเคลียร์ให้แล้วก็ เงียนหายไปอะไรอย่างนี้ค่ะ
ว่ายังไงอะเนี่ยไปคุยกับคุณสิริการมาเขาบอกแบบนี้ป้าบอก
อ้าวก็ป้าอยู่มาก่อนป้ามาอยู่มาตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วเบิร์ต
นั่นน่ะบ้านนั้นน่ะเขาเพิ่งย้ายเข้ามาแล้วเขาตกแต่งอยู่เอง

เอางี้ป้าถามคำเดียวแล้วป้าจะย้ายต้นไม้ออกให้ไหมป้า

เดี๋ยวจัดการเองเดี๋ยวเคลียร์เองรถมีอะไรมีเดี๋ยว
ให้เด็กมายกนัดกันวันเสาร์นี้จะมายกจะมาเคลียร์ต้นไม้เขยิบเข้ามาจะเขยิบ

เขาบอกว่าอีกสองเดือนเราก็ค่อยทำค่อยทำ
เราก็ไม่อยากยกกระแทกกระทันอะไรเราก็ค่อยยกมาแล้ว
เขตเข้ามาพูดคุยอะไรบ้างไหมครับ ไม่มีอะไร

นี้เราเป็นของเราหรือเป็นของสาธารณะครับ

ไฟเฟย์ถนนก็เป็นของหมู่บ้าน
จ่ายค่าไฟส่วนกลางกันเอง
เข้าใจไหมเบิร์ตไม่ใช่สาธารณะ
มันเป็นหมู่บ้านแล้วป้าก็จ่ายค่าส่วนกลาง

ดงว่าหน้าบ้านเบิร์ตเนี่ย เอาแล้ว
โทรเรียกช่างแล้ว
ต้นไม้ เดี๋ยวนะแสดงว่าหน้าบ้านเบิร์ตปั๊บ
ถ้าเกิดเขาย้ายมาอยู่จะจัดการเรื่องต้นไม้ให้ อ่า ถ้าหน้าบ้านเป็นของ อืม หน้าบ้านเป็นของพี่ใช่ไหม
พี่แนะนำบ้านตรงข้ามให้เป็นดอมนะ